คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวนะคะ ที่เป็น Talk of the Town นางเอกดังเลย
พิมพิมประภาค่ะเปิดใจทั้งน้ำตานะคะว่าถูกโยงก่อน
อันนี้ถูกโยงนะคะว่าเป็นนางเอกที่มีปัญหากับคุณแม่ค่ะ
มีถึงขั้นอโหสิกรรมกันอย่าให้ได้เจอกันอีกแรงมากค่ะ
คือน้องพิมเมื่อวานนี้เจอสื่อมวลชนนะคะก็เลยให้สัมภาษณ์ค่ะ
ว่าเธอเนี่ยต้องใช้ความเข้มแข็งแบบสุดนะคะ
พร้อมกับเปิดปากยอมรับทั้งน้ำตาว่าครอบครัวเธอมีปัญหาจริง

ก็ต้องยอมรับว่าที่บ้านมีปัญหาจริงๆ

ใจ
ต้องบอกตรงว่า มันยากมากสำหรับพี่
สักวันหนึ่งข่าวนี้มันก็จะหายไป
แต่มันจะอยู่ในใจพิมกับน้องไปตลอดชีวิตอะ
ก็เลยรู้สึกว่า เออไม่อยากให้มันอยู่นาน อืม นะคะ

รื่องนี้แต่ไม่ขอลงรายละเอียดนะคะอยากให้
เป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ ทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ เธอก็ทำเต็ม

เรื่องที่เธอพูดเธอมั่นใจว่ามันเป็นความจริงนะคะ
ไม่มีอะไรที่ต้องโกหกค่ะ

ความรู้สึกทุกคนในบ้านวอนนะคะอยากให้
ทุกคนอย่ามาโจมตีเลยนะคะครอบครัวทุกครอบครัวก็
ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจกันบ้างอย่างไรก็ตามแต่นะคะ

ว่ามันต้องมีทางออกค่ะ คิมอยากให้มันคลี่คลายอยู่แล้ว

เวลาคนนอกดูอาจจะแบบอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น
แต่ว่าความทุกข์ความเศร้ามันอยู่กับคนในครอบครัวเขา
เออเอาแค่เสพข่าวเบาก็พอคุณผู้ชมนะ
ส่วนน้องสาวอีกคนนึงคือคุณพลอยพลอยไพริน

บอกว่าแม้ว่าสถานการณ์ในครอบครัวจะตึงเครียดแค่ไหน
แต่เชื่อเลยว่าหากมีการพูดคุยกันภายในครอบครัวนะ
น่าจะมีทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่าย
ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากวอนไปถึงชาวเน็ต
หรือว่านักสืบที่แบบโอ้ยขยันทำการบ้าน

อาจจะเป็นเรื่องบันเทิงสำหรับหลายคนอย่างที่น้องบอก
แต่คนที่อยู่ในข่าวอย่างครอบครัวของน้องทุกคนตอนนี้
กำลังได้รับผลกระทบด้านจิตใจอย่างมากที่สุด
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณพ่อก็อายุเยอะแล้วนะคะ

ในการแสดงความคิดเห็นของพี่ชาวเน็ตทั้งหลาย

เรื่องโอมากาทรงโอมากาเซอะไรนี่นะไม่ใช่ว่าเออลูกกินหรูอยู่แพงแต่ว่า
บางคนก็ชอบกินโอมากาเซบางคนก็แบบว่าชอบกินส้มตาวอะไรอย่างนี้
อย่างพลอยก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ค่อยมีภาพพลอยกินโอมากาเสะเท่าไหร่

คือพอรู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
ไม่อยากให้ว่าคุณแม่เพราะว่าจริงเขาเป็นคนที่เก่งมาก
แล้วเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
การที่เราจะมีวันนี้ได้หรือเราไปเที่ยวได้

เชื่อว่าพี่ฮิมพี่สาวเป็นคนเก่งค่ะ
ก็ทุกเรื่องก็ไม่ใช่แค่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องแรกของเขา

จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็จะผ่านไปได้เช่นกัน ค่ะ ใช ปล่อยให้เขาไปเคลียร์กันใน ครอบครัวเราคนน่ อกให้กำลังใจห่างๆดีกว่าเนาะ ค่ะ